เอาวันนี้วันแรกนะคะที่ลูกหนี้นอกระบบเนี่ยจะได้มาลงทะเบียนกัน

อย่างที่นายกเศรษฐาได้พูดเอาไว้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน

นะคะคือเจ้าหน้าที่บอกว่าฟังจากลูกหนี้แล้วเนี่ยโอ้โห
แต่ละคนเจอมาหนักหนาสาหัสมาก

ตอนนี้เงินต้นแทบจะไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ
บรรยากาศที่ว่าการอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มีลูกหนี้นอกระบบรายหนึ่งมารอลงทะเบียนตั้งแต่ยังไม่เปิดทำการเลยนะคะ

กู้หนี้นอกระบบมาหกเจ้าค่ะ ค่ะ

เพราะต้องเอาเงินมารักษาตัวที่ถูกรถชน

แต่ต้องจ่ายคืนหลักแสนค่ะ
ตอนนี้ใช้หนี้ไปสองเจ้าแล้วเหลืออีกสี่

ก็ต้องไปกู้เจ้าอื่นมาจ่ายดอกอีก
คือหมุนไปจนมันพันเป็นแบบนี้ค่ะ

และอย่างที่เรารู้กันดีนะคะ
หนี้นอกระบบเจ้าหนี้ก็ตามข่มขู่คุกคามตลอด

กลัวว่าจะถูกแก๊งเงินกู้มาทำร้าย
พอมีการประกาศนโยบายที่จะช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบเขาบอกเขาดี

ทุกคนบอกโอ้โหดอกเบี้ยนี่มันโหดแสนโหดจริง
มีรายหนึ่งถูกเจ้าหนี้ปรับดอกเบี้ยเป็นชั่วโมงค่ะพี่เต้น

ละห้าสิบบาทถ้าจ่ายไม่ตรงเวลาคือจนถึงวันนี้จ่ายดอกเบี้ยเกิน
เงินต้นไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เงินต้นไม่ลดเลยค่ะ
เพราะว่าจ่ายแต่ดอกแถมยังมีค่าปรับที่ต้องจ่ายอีก
พอรัฐบาลบอกจะช่วยเหลืออย่างจริงจังนี่โอ้โหเขาถึงได้หายใจคล่องกันหน่อย

ในกฎที่เราลงเซ็นสัญญาคือปรับชั่วโมงละห้าสิบบาท
ชั่วโมงละใช่ไหมถ้าหายเขาไม่ได้
ใช่ค่ะ อืม ก็คือถ้าถ้าถ้า

แล้วตัวนี้ตัวนี้พี่ส่งเขาเป็นยังไงบ้างตัวนี้เหลือเท่าไหร่อะไรยังไง
ก็คือตอนนี้ต้นยังอยู่แต่คือดอกเราส่งไปแล้วทั้งหมดสามพันหกค่ะ
ดอกทั้งหมด สามพันหกร้อย เงินกู้กู้มา

ต้นยังอยู่สามพัน ต้นยังอยู่แล้วค่าปรับอีกทั้งหมดสองพันสี่ค่ะ
คือกู้แบบนี้เป็นหนี้ทั้งชีวิตนะคะ
ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะสำนักงานเขตห้วยขวาง

พอเขตห้วยขวางก็บอกว่าทางเขตเนี่ยก็มีมาตรการไกลเกลี่ยจากเบาไปหาหนัก
ยืนยันว่าการลงทะเบียนกับสำนักงานเขตนั้นปลอดภัย
เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจและกรมการปกครองรับทราบอยู่แล้ว
ก็สามารถให้ความมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอน
เพราะเอาจริงคือส่วนใหญ่หนี้นอกระบบเนี่ย
ปล่อยกู้ก็มีอิทธิพลในพื้นที่เนี่ยเขาก็กลัวกันนะคะ
ซึ่งลูกหนี้นอกระบบรายไหนที่อยากจะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย
อยากให้รัฐบาลช่วยเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้ห้าช่องทางเลยนะคะ
ใครที่อยู่ในกรุงเทพติดต่อสำนักงานเขตได้ทุกเขตเลย
ใครอยู่ต่างจังหวัดติดต่อศูนย์ดำรงธรรมประจำอำเภอหรือสารากลางจังหวัดก็ได้

หรือจะเข้าเว็บไซต์ของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยก็ได้นะคะ
นี่ค่ะที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้แคปหน้าจอเอาไว้ก็ได้

ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะคะ
ซึ่งภายในวันนี้เนี่ยเอาวันนี้วันแรกเนี่ยนะคะ
มีคนมาลงทะเบียนแล้วเนี่ยสองหมื่นสองพันเก้าสิบรายค่ะพี่เต้น

ใช่ค่ะแล้วมูลค่าหนี้รวมจาก สองหมื่น กว่ารายเนี่ย เก้าร้อยสามสิบห้าจุดสามหนึ่ง ล้านบาทนะคะ

จังหวัดที่มีคนลงทะเบียนสูงที่สุดห้าอันดับแรกเนี่ยอันดับหนึ่งคือกรุงเทพนะคะ
อันดับสองสงขลา อันดับสามนครศรีธรรมราช อันดับสี่นครราชสีมา และอันดับห้าสมุทรปราการนะคะ อืม ค่ะ
ก็ช่องทางที่น้องมิ้นได้บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ สามารถไปลงทะเบียนได้ค่ะ ค่ะ